หนุ่มขับรถบรรทุกคนนึงเขาออกมาร้องเรียนบอกว่าขอความเป็นธรรมหน่อยได้ไหม
เขาถูกตำรวจจับแล้วก็ปรับเรื่องของควันดำเกินค่ามาตรฐาน
ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเพิ่งไปกรมขนส่งมา

ตรวจไอ้วัดไอ้ค่าควันดำนี่แหละ

มาตรฐานที่ผ่านนี่มาตรฐานอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สี่สิบห้า แล้วไม่ใช่มาตรฐาน สี่สิบห้านะครับ ครับ
ขนส่งใช่ไหมครับ เอาที่เดียวกันขนส่งทำไมไม่เกินห้าสิบให้ ใช่ที่เดียวกันครับ
ผ่านล่ะ ตอบได้ไหมครับ ครับ ตอบ
ได้ไหมครับ ครับ อ่ามาตรฐานเดียวกับ

อันนั้นผมไม่รู้
แล้วครับแล้วแต่แล้วแต่คุณจะเอามาตรวจครับ คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณ
ตกลงใช้เครื่องแบบไหนมาตรฐานเดียวกันหรือเปล่านะครับ

ตรวจวัดควันดำรถบรรทุกของเขา

พบว่าค่าควันดำมันอยู่ที่
ตำรวจออกใบสั่งยึดใบขับขี่
โดยบอกว่าให้คนขับรถบรรทุก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ
เจ้าของรถบรรทุกยืนยันกับตำรวจบอกว่าเป็นไปไม่ได้
เพราะเขาเพิ่งจะชำระภาษีรถ
กรมการขนส่งจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ท้องที่ที่เขาอาศัยอยู่นั่นแหละฮะ
จะเสียภาษีไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เอง
ควันดำตอนที่ตรวจไม่เกินมาตรฐาน
แต่เขาก็พยายามชี้แจงเรื่องนี้ให้กับตำรวจ

ต่อมาเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
เจ้าของรถบรรทุกก็เดินทางไปที่กรมขนส่ง
ที่ขนส่งแม่กรมที่ขนส่งจังหวัดพิศนุโลก
เพื่อตรวจวัดควันดำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ผลออกมาอยู่ที่

เขาก็เลยนำเอกสารยืนยันการตรวจผล
ไปยื่นให้กับทางตำรวจหญิงที่ดูแลเรื่องนี้

เมื่อวันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมา
เพื่อต้องการให้มีการตรวจสอบซิ
แหมตำรวจจับเขาแล้วก็ตรวจอยู่ที่ สี่สิบแปด
แต่นี่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรกับท่อกับเครื่องเลย
เขาก็ไปตรวจใหม่ที่ขนส่งจังหวัด
ปรากฏขนส่งจังหวัดตรวจได้เปอร์เซ็นต์น้อยกว่าอีก

ไปให้ตำรวจสนคู่ขนานลอยฟ้าได้ดู

เพื่อไม่ให้ค่าควันดำเกินมาตรฐานหรือไม่
ระหว่างการที่มีการตรวจสอบครั้งแรก
กับการตรวจสอบที่ขนส่งจังหวัด
เราไปชมคลิปช่วงของการเจรจากันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ผมต่อทะเบียนก่อนที่ก่อนหน้านี้ ตัวก่อนหน้าครับ ต่อทะ
ที่ขนส่งถูกต้อง ขนส่งครับผม ในขนส่งหรือ ที่คน ขอดูใบตรวจ ใบตรวจในไหนในไหน ขอดู ที่ขนส่งเขาจะไม่ให้มาแล้วครับ
เขารับรองการตรวจสภาพภายในนั้นเลย

ข้างในครับผมไปทำเองทั้งหมด

ตรวจตลอก็ได้นี่คะต่อภาษีไม่เห็นจำเป็น
คือเจ้าของรถบรรทุกเขาก็ยืนยันนะว่า
เขาถูกตำรวจสนคู่ขนานลอยฟ้าตรวจ ยี่สิบเก้า เมษายน

วันที่หนึ่งพฤษภาคมเขาก็เอารถไปตรวจที่ขนส่งจังหวัด
เขายังไม่ทันที่จะไปดัดแปลงเครื่องอะไรเลยนะครับ
เวลาแค่วันสองวันแล้วเขาก็ไม่สนใจที่จะไปดัดแปลงเครื่องด้วย

ว่าเขาไม่เคยดัดแปลงเครื่องในช่วงระยะเวลานั้นนะครับ
ทีมข่าวติดต่อไปยังเจ้าของรถบรรทุกผู้โพสต์
ก็ทราบว่าเขาเป็นพี่ชายของคนขับรถบรรทุกที่ถูกตำรวจจับ
พี่ชายคนขับรถบรรทุกบอกว่ารู้สึกว่าน้องชายไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียล

ควันดำที่ตำรวจด่านตรวจของสนคู่ขนานลอยฟ้าเป็นคนวัด
ทำไมผลมันถึงออกมาไม่ตรงกับค่าที่ทางขนส่งจังหวัด
ได้ทำการตรวจวัดให้อีกครั้งหนึ่ง
อยากให้ทางตำรวจออกมาชี้แจงเรื่องของเครื่องไม้
เครื่องมืออุปกรณ์และมาตรฐานในการตรวจ
ว่าใช้มาตรฐานเดียวกันหรือเปล่านะครับ ไม่มีใครที่อยากจะมีปัญหาหรอกกับการเสียค่าปรับ หนึ่งพัน แต่ถ้ามัน ไม่มีความเป็นธรรมอะ เราก็ต้องปฏิเสธเพราะเราทำถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างเราไปตรวจส
ที่ขนส่ง ถ้าขนส่งตรวจผ่านแล้วต้องมาโดนจับ แล้วจะตรวจที่ขนส่งไว้เพื่ออะไร นี่หลาย ๆ คนเขาต้องตั้งคำถามอย่างนี้กันเกิดขึ้น
ทีมข่าวของเราก็อยากให้ทางตำรวจชี้แจงเหมือนกันนะครับ
เราก็ติดต่อไปยังทางสนคู่ขนานลอยฟ้า
เพื่อสอบถามกับตำรวจหญิงที่ปรากฏอยู่ในคลิป
แต่ว่ายังติดต่อไม่ได้นะครับไม่พบตัว
เรื่องต้นทราบจากทางเจ้าของรถบรรทุก
ทางตำรวจก็ได้ติดต่อเรื่องกลับมาเหมือนกัน
บอกว่าตอนนี้เรื่องส่งต่อไปให้สนธรรมศาลาแล้ว

เนื่องจากสนธรรมศาลาเป็นเจ้าของพื้นที่
ซึ่งหากเจ้าของรถปฏิเสธข้อกล่าวหา

ก็ต้องเดินทางไปที่สนธรรมศาลา
ไปทำเรื่องทำขั้นตอนอะไรสักตรงนั้นซะก่อน
เพื่อเข้าสู่กระบวนการสอบสวนข้อเท็จจริงต่อไปนะครับ